วัดที่ทำให้ผมถูกหวยบ่อยๆ คือวัดคลองพระราม

แต่ท่านผู้ชมไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้องมาหาทนายรณรงค์แล้ววุ่นกันอีกนะ
ครับ ไปไปครั้งแรกผมถูก ใช่ ครั้งแรกถูกสองล้านเลย อ่า ไปไหว้พระทำบุญ ที่นั่นฮะ ไปแล้วแล้ว ฮะ

ก็ไปรอดบทไงรอดบทแล้วตอนนั้นรอดบทเสร็จก็ไปทำสังฆทาน
ทีนี้จะขับรถกลับบ้านลืมรองเท้าไว้หน้าโบสถ์ อ่า
ขึ้นตรงข้างๆโบสถ์เราก็บอกผมมองไม่
เห็นอะไรเลย แล้วผมก็เลย ไป ไป อืม

มาด้วย เห็นเลยครับ ไม่ใช่ หวยขึ้นเลย ตัวประมาณเนี้ย ตัวประมาณเนี้ย เป็นยังไงกลับมา รองเท้าหาย นึกว่ารองเท้าหายเออ ขึ้นตรงไหนขึ้นตรงไหน
ตรงถังลงโบสถ์ สี่ห้าสอง เหรอ เราเห็นคนเดียวหรือว่าคนอื่นเห็นด้วย

คือลืมแล้วไม่เจอแล้วผู้หญิงที่มาบอกตอนนั้นก็หายไปแล้วหายไหนไม่รู้
ก็คุณพ่อก็ถูกด้วยอะไรผมไปบอกมัน ก็รวมกันแล้วสองสองล้าน อ่า
วัดอะไรนะวัดครองพระรามอ่าโรงผู้สมุทรใจรีย์ที่มีหลวงพ่อเก่นจันทร์
ย้ำนะครับอย่างอื่นผิดกฎหมายนะครับ

ก็ก็เยอะนะแต่ว่ามันอยู่ในที่อื่น

แต่ส่วนมากเขาจะเขาจะปกปิดอย่างนั้นแหละฮะ

ใช่ครับบอกบอกบอกไม่ได้ครับเพราะว่า
แล้วเกิดท่านผู้ชมสนใจอยากจะไปดูดวงด้วยเนี่ยทำยังไง
ก็ติดต่อมาครับติดต่อได้

ก็เบอร์ โทรศัพท์ เอ่อของผมนะอืม

ไปติดต่อกันเองนะฮะไหนไหนดูซิเคยดูดวงให้ใครบ้าง

คนคน นี่คนนี้ครับคือ ไหน

เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่าอ่า อ่าไม่เป็นไร
เดี๋ยวนะ

ปกติดูจากอะไรฮะดูจากอะไรถ้าเกิดจะดูดวงให้ใครสักคนหนึ่งเนี่ย

อันนี้ไปดูดวง ไปดูดวงให้เขาหรือไปสวัสดีเขานี่ใช่ใช่ใช่หมด

อ่านั่ง
ครับผมก็มันมีหลายภาพนะ
นี่นี่นี่นี่ครับ นี่ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่
อันนี้ก็เหมือนกับนั่งนั่งโต๊ะทานข้าวด้วยกัน

ยังไงกินข้าวเสร็จเขาก็ให้ ดูดวงให้ อย่างเงี้ยเหรอ ก็ ดูดวงดูดวงกัน
เป็นไปตามที่เราเคยทำนายทายทักเขาไหม
จะไม่ดูแค่ครั้งเดียวจะย้อนกลับมาเป็นสิบครั้ง
นี่การันตีความแม่นของตัวเองว่างั้นเถอะ ผม ผมคิดว่าผมถ้าดู
ครั้งละหมื่นก็ไม่แพง เพราะถ้าผมดูครั้งละหมื่นก็ไม่แพง ครั้งละหมื่นเลยเหรอ
มันคุ้มกับสิ่งที่เขาได้กลับไป โอ้แต่ผมไม่ได้ดูแพงไงนะผม
ผมไม่ได้คิดอะไรนะครับ แต่ผมคิดว่าผมคิดแค่ผมคิดคิดตัวเองว่าถ้าคุณดูกับผมครั้ง อ๋อไม่ได้คิด
ละหมื่นคุณก็คุ้มกลับไปเพราะหลายๆคนจะลงทุนเนี่ย ต้องลงทุนประมาณ
เป็นสิบล้าน แต่มาดูกับผม ผมดูให้ปุ๊บผมว่าอย่าไปทำเลยเดี๋ยว

เราสิ้นสิ้นผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราตัวนั้นคือดับหมดเลย
คุณคุณโหนคุณโบต้า ทำไมไม่คิดห้ามตัวเองว่า
อย่าไปเล่นหวยใต้ดินอีกมันผิดกฎหมาย
บางทีเรา บุญเรามาถึงแล้วเขาก็ต้องให้ก็ต้องเอา

คนเรามันมีคนที่มีโชคทางทางผิดกฎหมายและถูกกฎหมายเออ เอาสมมติว่า สมมติว่าคนนึงวันนึงคุณ อ๋อเหรอ
คุณไปนอนฝันว่าคุณโดนตำรวจจับอย่างเงี้ย แปลว่าคุณต้องซื้อใต้ อ่า
ดินแล้วคุณซื้อซื้อบนดินไม่ได้ ใช่คุณคุณก็ต้องซื้อใต้ เหรอ
ดินนะ เคยนอนฝันว่าถูกตำรวจจับไหมทนายรณรงค์ เออไม่เคยเพราะ ปกติไม่ซื้อเลยใต้ดินเนี่ยครับ ไม่ใช่เห็นตำรวจจับผู้ร้ายไม่ใช่ตำรวจจับเรา ตำรวจจับผู้ร้ายอย่างเงี้ยแปลว่า เราจะถูก อ่าแปลว่าคุณ เออ ถ้าใครนอนฝันว่าเห็นตำรวจจับผู้ร้าย
ต้องถูกใต้ดินแล้วล่ะ ใช่ ครับ ครับ อ๋อต้องถูกหวย เหรอ ต้องต้องใต้ดินด้วยอย่างเงี้ยเหรอ ทำไมเขาเขายึดจากอะไร
มันก็คือประสบการณ์ของคนโบราณที่ผ่านมาแล้วก็เรามาทดสอบ
จริงไหมก็จริงอะ แล้ว ดวงชะตาต้องต้องมีโชคจากสิ่งผิดกฎหมายอย่าง
เหรอ ก็จะมีโชคแต่ว่าให้ให้ซื้อแบบว่ามันไม่ต้องถูกกฎหมายก็คือใต้
ดินนั่นแหละ ฝืนดวงได้ไหมเราเป็นคนฝืนดวงได้ไหมแบบไม่เอา
ไม่ซื้อ ก็ ถึงตอนนั้นอะเอ่อ มีมี มนุษย์มีความร่วมทุกคนนะพี่ถึงตอน
นั้นใครจะไปหักห้ามได้ อ่าไม่เป็นไรก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะฮะก็แต่ก็
เตือนกันไว้นะ เดี๋ยวมันต้อง คืออันนี้ ถ้ามีอีกก็โดนอีก ครับ
ใช่ไหมทนายรณรงค์ไม่ ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวแล้วคือถ้ามีคนไปเจอคุณซื้อ ก็โดนอีก ก็โดนอีกครับ
อีกหรือ มีใครไปขายหวยใต้ดินอีกเขาเจออีกเขาก็ฟ้องได้ ตำรวจ ครับถูกต้องครับ
ก็จับได้ ใช่ไหม ใช่ครับ อยู่ในอายุความดำเนินคดีได้หมดแหละครับ
ภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความ
จริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ
กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็
ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ